สนับสนุนโดยโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ ออนแอน นะคะ สวัสดีค่ะ
ขาสวยใช้ได้สูงเท่าไหร่คะ ร้อยเจ็ดสิบสอง ร้อยเจ็ดสิบสองค่ะ
อย่าตกใจ นะ ก้นไม่ ขึ้นเลย ไม่ ตกใจ ก้น แบนค่ะ โทษนะคะ ถ้าหนูจะดูเชฟสวยขึ้นนะ
ขึ้นมานี่นิดหนึ่งนะคะ แกก็บอกแอนว่าต้องไปเพิ่มตรงก้นให้มันแน่นขึ้น
เห็นด้วยอย่างมากเลย เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็ก
ถ้าบางคนบอกอยากมีซิกแพค คือคนอื่นเอออยากมีก็มีไปเถอะ
แต่ฉันแบบฉันอยากปั้นก้นน่ะก้นไม่มีอะ
ตรงเนี้ยเราห้ามไม่ให้มันมีไม่ได้นะคะแต่ว่าเราสามารถบริหารให้มัน firm ได้
คือข้อเสียหนูเป็นคนขาใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าใหญ่แล้วย้วยนี่หนักกว่าต้องใหญ่แล้ว หนูอะอยาก เออลดขามานานแล้วแต่
ยังย้อยอยู่ค่ะ โอ้เยี่ยมเลย เกิดมาเป็นคนค่อนข้างโชคดีคือเป็นเอวคอดแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการออกกำลังกายสำคัญคือว่าคนหุ่นทรงลูกแพรนั้นคือมันจะใหญ่ช่วงล่าง มันจะเรียวช่วงบน เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องออกกำลังกายช่วงล่างให้เยอะเป็นพิเศษ เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขาก็ได้ติแล้วก็ได้ชมต่างๆมากมาย ได้รู้ข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วก็ได้นำไปพัฒนา แล้วก็เพราะวันนั้นฟิตเนสทุกวันไงคะจะได้รู้ว่าเออตรงไหนควรเน้นย้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก้นใช้ได้

ขาไม่เสียดสีแปลว่าได้ได้มีการออกกำลังกาย

ก็พี่เมจิบอกว่าผ่านการออกกำลังกายมา

เพราะฉะนั้นไอ้ความฟิตที่ฝึกมาขอให้คิดกลับมาใช้
แต่ว่าสิ่งที่โจทย์ที่พี่เมจิจะให้เนี่ย

แต่มันเป็นความฟิตถึงเรื่องของจิตใจ
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่ามั่นใจอยู่แล้ว

ไหนลองเกร็งกล้าม มีกล้ามอันนี้เกร็งสุดนะ
ดีค่ะ เป็นคนมีพื้นฐานการออกกำลังกายที่ดี
เพราะฉะนั้นทำต่อไปผ่านค่ะ
หนูมีแอบมีเงาซิกแพคเบาๆด้วยนะ

มันจะทำให้เรามีความ firm มากขึ้นนะคะ
แต่ว่าส่วนที่หนูต้องแก้ไขก็คือก้น

แต่พอด้านข้างดูแบนเป็นกระดาษเลย

Balance กับหน้าอกเราไม่งั้นหน้าอกยื่นก้นแบนอย่างนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว ก็ได้รับข้อคิดแบบว่าคำติอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเอาไปออกกำลังกายแบบเฉพาะส่วนอะไร

ใช่ไหมคะเป็นคนออกกำลังกาย หุ่นไม่ค่อยแพ้มากค่ะ ตรงนี้ถือว่าโอเค เป็นคนเขาเรียกว่าสมส่วน ตอนแรกก็กังวลเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะแบบมีส่วนเกินอะไรมากน้อยแค่ไหน

ปุ๊บพี่เมจิชมเลยอ้าหุ่นแบบขาเรียวเล็กสวย
แบบโอ้ใจชื้นค่ะ
สังเกตไหมว่าหนูยืนแล้วเข่าจะแอ่นไปด้านหลัง

มันทำให้ posture ร่างกายหนูกลายเป็นคนยืน

เอาจริงๆก็แทบจะไม่มีอะไรที่ชมเลยนะคะ
เคยเห็นไหมไอ้มัฟฟินเวลามันล้นออกมาตรงขอบถ้วยอะ

แล้วเวลาผู้หญิงกินพวกน้ำตาลของหวานขนมปังเยอะๆ

แล้วท่ายืนท่ายืนอย่างที่บอกว่าอย่ายืนบิดเข่ามาด้านหลัง
ไม่งั้นมันจะดูให้เราเป็นคนขาโก่ง
เขาติเราแต่เขาใช้คำพูดที่ค่อนข้างดี

เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้หนูน้ำหนักเยอะ

โอเค เดี๋ยวมาดู body กันก่อนว่าตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้ว

เลือกเลือกกินอาหารค่ะ พวกเกี่ยวกับโปรตีนนะคะ แล้วก็กินข้าวกล้อง
ถือว่าใช้ได้มากเลยเพราะว่าการการอดอาหาร
คือมันก็มันจะทำให้เราโยโย่ทีหลัง
ไม่ชอบหน้าท้องตัวเองแล้วก็เป็นคนไม่มีก้น
เป็นคนหุ่นทรงไม่แพ้นะคะ

เราเป็นคนชอบกินของหวานกินน้ำตาลกินอะไร
มันจะขึ้นตรงนี้ก่อนส่วนใหญ่นะคะ
เขาบอกว่าเวลาใส่ยีนอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะแผลออกมา
แต่หนูก็ต้องมั่นใจแล้วหนูก็จะต้องลดตามที่เขาบอกนั่นแหละ
อืมพูดตรงๆนะคะ อย่างนี้เขาเรียกหุ่นนางแบบ
แต่ว่าถ้าเป็นนางงามเนี่ยแบนแต่เลยผอมไป

ก็คือหุ่นนางแบบเลยแหละ แต่ถ้าเป็นนางงามมันไม่ใช่

กินแค่พันเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่ต่ำเกินไป
เขาก็แนะนำให้กินให้ให้เยอะขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายก็คือออกกำลังกายเหมือนเดิ
มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ
เห็นบอกว่าก็เกือบจะไม่ได้ผ่านเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ

อืม พอหนูทำอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่ามันดูแบบเยอะไปหน่อยไหม
พอมันหนูไปสร้างมิติให้เหมือนกับผู้หญิงคนอื่น

ตอนแรกหนูนึกว่าหนูจะโดนเยอะว่าขาใหญ่หรือเปล่า

เป็นคนโชคดีอธิบายไปแล้วนะ คนแพ้
แต่ว่าถ้าตรงเนี้ยเป็นคนต้นขาใหญ่

เพราะเราเกิดมาเป็นคนแบบนี้ไหนลองเกร็งหน้าขา

มันข้อเสียคือว่าถ้าเกิดเราเป็นคนเนื้อขากล้ามเนื้อที่ใหญ่อยู่แล้ว

แล้วนึกภาพปล่อยให้ไขมันมันกองอีกนะคะ

พี่เมจิก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม

สวัสดีค่ะ

คือสมส่วนสมส่วนนะคะ แล้วก็

นะคะ แล้วก็เอ่อทีนี้ก็คือปรับปรุงนิดนึงคือ

หน้าอกมาละ หน้าอกเรียบร้อยละ

พอมันไม่มีปุ๊บน่ะมันดูน่ากลัว

ไม่คิดว่าพี่เมจิเนี่ยจะชมเราด้วย
ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีหุ่นที่แบบว่าก็ firm อยู่
เราเป็นคนที่แบบว่าโชคดีที่มีกล้ามเนื้อขาด้วย
ตรงนี้เนี่ยกังวลตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เพราะว่าไม่คิดว่าจะโดนชมจะโดนติมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หุ่นใครพัง หุ่นใครปัง ได้รู้กัน
ไปแล้ว ด่านต่อไปคุณเมจิจะเพิ่มดีกรีความโหดขึ้นมาอีก งานนี้
ใครจะรอดหรือใครจะถอดใจต้องติดตามค่ะ จากที่เห็นเห็นกันก็จะเป็นแบบว่าแครอทจะใส่เสื้อแปลกกว่าเพื่อน

เพราะฉะนั้นในทุกๆ challenge ก็ต้องเต็มที่
และแครอทเชื่อว่า challenge นี้แครอทจะต้

สวัสดีค่ะ พร้อมกันหรือยัง อ่าโอเค เมื่อกี้พี่เมจิก็ได้พูดถึงจุดด้อย
ที่พี่เมจิพูดถึงนั้นน่ะไม่ต้องกังวลเพราะทุกคนบนโลกใบนี้มีหมด
ไม่มีใครเกิดมา perfect แต่เพียงแต่ว่าเราจะซ่อมแซมจุดด้อยให้มันเด่นยังไง
หรือว่าเราจะพัฒนาจุดเด่นให้ลบจุดด้อยยังไง นี่คือส่วนสำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี
นะคะเดี๋ยวพี่เมจิจะสอนก่อนเลยเพราะทุกคนเนี่ยก้นแบนตั้งแต่เลย ไหนทุกคนหันก้นมาให้ดูสิคะ อืมกระดาษ เอ สี่ ไหนหันหน้ามาดูหน้าอกหน้าอกมี
เพราะฉะนั้นจุดนี้ไม่เป็นไรเรามากำลังพูดถึงเรื่องจริงในชีวิต
เราที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้เพราะมันอยู่กับเราตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นวันนี้การบริหารก้นคือส่วนสำคัญที่สุด
ดูสิคะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีก้นมากขึ้นแล้วกลับบ้านไปทำนะคะ
ก้นเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นได้ ถ้าเราหมั่นทำมันเป็นประจำนะคะ
ส่วนการออกกำลังกายนั้นน่ะมันเป็นการพัฒนาจิตใจไปในตัว
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เมจิก็เลยจะมีสอนท่าออกกำลังกายก่อน
และขอให้จำไว้ให้ดีนะคะว่าท่านั้นน่ะ มันจะอยู่ใน mission ด้วย

สิบสอง
และห้ามร้องไม่เอากดลงไปบริหารก้นจะได้ firm
ลง ยังเลยแค่ ยี่สิบสี่ วินาทีลงไปเรื่อยๆ

ทำไมมันเหยาะแหยะกันอย่างนี้เนี่ยนางงามเนี่ยฮะ